เรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้สัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักสุนัขตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ
ต้องตายนะคะหัวใจวายค่ะจากการจุดประทัดนะคะเนื่องในวันออกพรรษาค่ะ
โอ้โหเข้าใจความรู้สึกเลยคือบ้านนี้คือเขาเลี้ยงสุนัข
คือพี่เซฟเนี่ยเป็นปันพันปอมเบอเรเนียนก็เลี้ยงแบบเป็นสมาชิกในบ้านเลยอะ
ครับนะคะแล้วสุนัขกับพวกผู้ประทัดอะไรเนี่ย
ไม่ถูกกันอยู่แล้วอืมนะคะปรากฏว่าเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมเนี่ย
คือเขาบอกว่า เลี้ยงสุนัขตัวนี้ชื่อพี่เซฟมาสิบสี่ปี
แล้วก็มีงานวัดเนี่ยมีงานแล้วจุดพลุจุดประทัดนะคะ
ปรากฏว่าเนี่ยค่ะคืนวันออกพรรษาคืนนั้นวัดจุดพลุดอกใหญ่
ปรากฏว่าพี่เซฟก็หัวใจวายค่ะช็อก เขาต้องช่วยกันปั๊มหัวใจอะค่ะ
ตอนแรกเนี่ยปั๊มจนมันกลับมาหายใจได้
ก็รีบพาไปพบสัตวแพทย์แต่สุดท้ายช่วยไม่ทันนะคะ
ถึงคนที่มีความรู้ทางกฎหมายให้เข้ามาช่วยเหลือข้อกฎหมายเกี่ยวกับการจุดพลุในที่ชุมชนเลย
บอกว่าอยากให้เคสนี้เป็นเคสตัวอย่างไม่อยากให้สุนัขที่ตัวเองเลี้ยงเหมือนลูกตายฟรี

คือมันตกใจมันช็อก
คือบางตัวที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะหมาก็กระเจิงวิ่งหนีไปแล้วก็กลับบ้านไม่ถูกก็มี

คลิปนี้หลังจากที่ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ก็
เข้ามาแสดงความเสียใจนะคะแล้วแชร์ประสบการณ์ว่าเนี่ย
หมาตัวเองเวลาตกใจได้ยินเสียงพลุดังๆเสียงประทัดหรือแม้แต่เสียงฟ้าผ่าก็มีอาการแบบนี้เหมือนกันนะคะหายออกไปจากบ้านแล้วหายไปกลับบ้านไม่ถูกหายไปตลอดกาลบางคนก็บอกว่าเขายังไม่เคยเห็นข้อดีของการจุดพลุเลยนอกจากความสวยงามแล้วบ้านที่อยู่ข้างๆสถาน
ที่ที่มีการจัดงานก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน
ก็เข้าอกเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

แต่เมื่อคืนมันเป็นคืนออกพรรษา
ซึ่งอยู่ดีวัดที่ภาคอีสานที่อยู่

แต่เมื่อคืนนี้เขาจากผมไปแล้วนะครับ
แล้วก็จากทุกคนไปที่เห็นคลิปที่เขาสร้างรอยยิ้มให้

ช่วยช่วยแชร์คลิปนี้ออกไป

ผมไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับ
กับใครอีกเพราะเขาพูดไม่ได้
นี่แหละค่ะก็เป็นความทุกข์ของคนที่เลี้ยงสุนัขจริงนะ
ถ้าเกิดอยู่ในบริเวณที่มีการจัดงาน
แล้วมันจะมีการจุดพลุจุดประทัดกันเนี่ย

แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลแค่ไหนนะสำหรับคนจัดงานว่าเนี่ย
นี่แต่หนึ่งชีวิตที่จากไปนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญของคนที่เขาเลี้ยง
เหมือนกับแบบเป็นสมาชิกในครอบครัวนะ